นางเอกคนสวยสุดฮอตของดิฉันกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับสาวใบเฟิร์นพิมชนกคุณผู้ชมค่ะ
จำได้ไหมช่วงออกพรรษาน้องใบเฟิร์นเนี่ยถูกเชิญให้ไปร่วมพิธีบวงสวง
องค์พญาพิสัยสัตนคราชที่จังหวัดหนองคาย

ถูกต้องค่ะนี่ค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอตัวน้องใบเฟิร์นเนาะ
เฟิร์นก็เล่าให้ฟังถึงโมเมนต์ในวันนั้นนะคะว่า
รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้รับเกียรติให้ไปร่วมงาน
เพราะว่าเนี่ยเหมือนที่เชอรี่บอกเลยถือว่าเป็นครั้งแรก
ก็เลยอยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุด
ค่ะ แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ลีลาท่าทางการไร่รำสวยงามแบบนี้
ใบเฟิร์นบอกว่าใช้เวลาในการซักซ้อมเพียงแค่

ซึ่งหลังจากที่รำเสร็จใบเฟิร์นบอกโอ้โห
เพราะทุกคนเนี่ยเขาทำเต็มที่มากคือน้องใบเฟิร์นเนี่ยเขากลัวว่าเดี๋ยวจะมาพลาดที่ตัวเอง
คนอื่นเขาก็ซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้วแต่สุดท้ายค่ะทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
พร้อมกับบอกว่าส่วนตัวของเธอเองเนี่ยก็ศรัทธาองค์พญานาคอยู่แล้วนะคะ
ลองไปฟังเสียงคนสวยกันหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกคนก็จะแบบ
ก็มีน้ำตาซึมเพราะว่ากลัวรำไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็มี
หนูค่อนข้างเขินแล้วก็กดดันนะคะ
ใช่สวยค่ะพี่เขาก็ตั้งใจเย็บหมดเลยทุก
อย่างนี้มีค่ะมีแล้วก็ศรัทธาด้วย
ครั้งหนึ่งไม่กล้าขออะไรมากมายแล้ว
เป็นยังไงล่ะสายมูมูแล้วปังก็จะเป็นแบบนี้แหละ
งานก็ปังความรักก็ปัง

คู่นี้เขาควงกันไปทำงานคู่ที่สิงคโปร์มาสำหรับน้องใบเฟิร์นกับน้องนาย
ซึ่งน้องใบเฟิร์นบอกว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเล่นกันบ้าง
ทริปนี้เนี่ยแฮปปี้มากเลยค่ะ
เพราะว่าฝ่ายชายเทคแคร์ดูแลดีเหมือนเดิม
โอ้โหปล่อยภาพสวีทออกมาให้เราได้แบบอิจฉาตาร้อนกันด้วย
ส่วนรูปคู่ที่ลงเนี่ยก็ดีใจที่เป็นแฟนชอบ
แล้วก็ขอให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ
อุ๊ยบอกใครอะพี่โตแล้วนะโตจนจะแก่แล้วนะ

ช่วงนี้มีโมเมนต์น่ารักให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอดใจฟูเนาะ